หกนาฬิกาห้าสิบหกนาทีนะคะมาพบกันในช่วงสายตรวจโซเชียล
ตอนนี้คุณผู้ชมสามารถดูเราผ่านทาง เฟซบุ๊กไลฟ์ ได้แล้วนะคะ
เราอ่านคอมเมนต์อยู่คุณผู้ชมเริ่มคึกคักแล้ว
ส่วนใหญ่ส่งเข้ามาเรื่องของสภาพอากาศ บอกว่าที่สตูลอากาศดี
มหาสารคามอากาศดีเชียงใหม่ฝนเริ่มตก

แล้วก็บ่นอากาศร้อนกันมาด้วยบอกว่าร้อนในหลายพื้นที่เลย

โดยเฉพาะเรื่องราวในโลกโซเชียลเดี๋ยวน้องเฟื่องจะเล่าให้ฟังเช้าวันนี้ค่ะ
อรุณสวัสดิ์ค่ะคุณผู้ชมเช้าเช้าข่าวชัดโซเชียลนะคะ

ได้ติดตามรับรองว่าร้อนไม่แพ้กับสภาพอากาศเลยทีเดียวนะคะ
เรื่องแรกค่ะเป็นคลิปที่แชร์กันมากบนโลกโซเชียล
ปกติเนี่ยเวลาเราขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหม

คราวนี้เป็นคลิปที่เขาแชร์กันเยอะ

เขาเอาหมวกกันน็อกไปยื่นให้กับตำรวจที่ขี่มอเตอร์ไซค์

นะครับผมแต่ไม่ยอมใส่หมวกนะครับ อ๋อโอเค คลิปนี้

คลิปนี้นะคะก็ถูกเผยแพร่โดยผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งค่ะ

อยู่บริเวณสี่แยกมหานคร
ใกล้ๆกันกับสถานีรถไฟหัวลำโพงค่ะ

ขณะที่ตนเองนำหมวกกันน็อกไปมอบให้กับตำรวจคนนี้
ความว่าเสียดายคลิปสั้นไปหน่อย

เป็นห่วงพี่นะเหมือนที่พวกพี่เป็นห่วงผมแคปชั่นแบบนี้ด้วย
เรื่องนี้ก็ทำให้เกิดเสียงวิจารณ์จำนวนมาก

ที่ตำรวจคนดังกล่าวอยู่ในชุดเครื่องแบบราชการ
ตำรวจอาจจะมีสิทธิ์ยกเว้นในการสวมหมวกกันน็อก
แล้วก็มองว่าพฤติกรรมล้อเล่นกับเจ้าหน้าที่ดูไม่เหมาะสมเท่าที่ควร
แต่ว่าบางรายก็สงสัยนะคะว่าเอ๊ะสรุปแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจ
มีสิทธิ์ได้รับการยกเว้นในการสวมหมวกนิรภัยจริงหรือเปล่า
สอบถามเรื่องนี้ไปยังพันตำรวจเอกเอกรักษ์ลิ้มสังกาศนะคะ
รองผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจจราจร

บอกว่าตามพระราชบัญญัติจราจรพุทธศักราช สองพันห้า
ไม่ได้ระบุข้อยกเว้นในการสวมหมวกนิรภัย
ให้เจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าทหารแต่อย่างใดนะคะ
ส่วนเหตุการณ์ในคลิปนี้ขอไม่แสดงความคิดเห็นค่ะ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็มีข้อยกเว้นอยู่บ้าง
พระภิกษุสมเนรนักพรตนักบวช
หรือผู้นับถือรัฐธิศาสนาอื่นที่ใช้ผ้า
หรือว่าสิ่งอื่นโพกศีรษะตามประเพณีนิยม
หรือว่าบุคคลใดที่กำหนดในกฎกระทรวง
จะถูกยกเว้นการใช้บังคับเรื่องการสวมหมวกนิรภัย
ตามพระราชบัญญัติจราจรทางบกมาตรา หนึ่งร้อย
เนื่องจากถ้าใส่แล้วเนี่ยอาจจะดูไม่เหมาะสมนะคะ
แต่ก็สรุปแล้ว
ตำรวจนายนี้เขาใส่เต็มยศเขามีใส่หมวกของตำรวจด้วยไง
แต่ไม่ได้มีข้อยกเว้นในเรื่องของกฎหมายนะ
ไม่แสดงความคิดเห็นเรื่องนี้แล้วกันนะคะ